ดูเรื่องของปลาไหลสีทองกันหน่อย
วันนี้เรารวบรวมเอาไว้แล้วมีมากมายหลายตัว
ตัวไหนให้โชคให้ลาบไปดูพร้อมกันฮะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับปลาไหล

แต่เป็นปลาไหลสีทอง

เริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่กับปลาไหลสีทองซึ่งเจ้าของเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาภก้อนโต
ปลาไหลสีเหลืองทองอารามสวยแปลกตาตัวนี้ถูกนำมาเลี้ยงไว้ภายในบ้านพักเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่สอง ตำบลและอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
และก็ได้พบกับเจ้าปลาไหลสีทองตัวนี้ซึ่งเข้ามาอยู่ในไส้ดักปลาซึ่งเขาเชื่อว่าน่าจะมาให้โชค
จึงจับมาเลี้ยงไว้ที่บ้านและเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมาดู
และบางคนเนี่ยก็ขอซื้อในราคาห้าร้อยบาทแต่เขาไม่ขายเพราะตั้งใจจะเลี้ยงไว้
หรืออาจจะนำไปไว้ที่ตำหนักวรยานของจอมขมังเวทในพื้นที่ต่อไป
คุณสมชายบอกอีกว่าได้จุดทูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดก็ได้เลขมาสามตัว
ไปดูกันหน่อยว่ามีเลขอะไรบ้างยังไงก็ขอให้คุณสมชายสมหวังนะครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดกำแพงเพชรชาวบ้านชวนกันไปส่องหาเลขเด็ด
พร้อมขอโชคลาภจากปลาไหลสีทอง ปลาไหลสีเหลืองทองสวยงามแปลกตาตัวนี้
ความยาวห้าสิบเซนติเมตรถูกเลี้ยงไว้ภายในบริเวณบ้านพักเลขที่สองหกสี่หมู่หนึ่ง
บ้านชุมชนโค้งไผ่ตำบลโค้งไผ่อำเภอขานุวรลักษบุรี
จังหวัดกำแพงเพชร คุณปัญญาประกอบเหตุการณ์เจ้าของบ้านเล่าว่า
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเดินไปดูน้ำในที่นา
ก็เจอปลาไหลสีทองตัวนี้เนี่ยว่ายทวนน้ำเข้ามาหาโดยดูเชื่องเชื่องไม่กลัวคน
จึงจับกลับมาเลี้ยงไว้ที่บ้านเพราะเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาบ
และตั้งใจจะเลี้ยงไว้เพื่อให้เป็นมงคลกับชีวิตเมื่อชาวบ้านรู้ข่าว
จึงชวนกันมาไหว้ขอโชคลาภตามความเชื่อ
พร้อมทั้งจุดทูปมงคลเสี่ยงทายขอเลขเด็ดกันอีกด้วยล่ะครับ
ไปดูกันหน่อยว่ามีเลขอะไรบ้าง
ยังไงก็ค่อยๆดูและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
อย่าอย่าได้ดูถูกเลขเบิ้ล
จริง อย่าได้ดูถูกผัดฉาปลาไหล่

เออ ลองชิมมา
ผัดฉาปลาไหลติดใจเลย

เอาเรื่องแปลกก็มีมาฝากกัน